เร็วสุดแรงสุดครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
กล่าวถึงแนวทางการปลดล็อกให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมว่า
การทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อหาสมาชิกและจัดตั้งสาขาพัก

ไม่จำเป็นต้องรอประกาศร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสส.

คสช.ก็ควรเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองหาสมาชิกพรรคให้ได้มากที่สุด
ขณะที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มั่นใจว่าวันเลือกตั้งจะยังเป็นไปตามรถแมพเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
ตามที่นายกรัฐมนตรีประกาศไว้
และกรกตไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
สำหรับการจัดการเลือกตั้ง
บริษัทโคคาโคล่าประกาศระงับกระบวนการผลิตเครื่องดื่มบางประเภท
ในโรงงานบางแห่งเป็นการชั่วคราว เนื่องจากประสบปัญหาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขาดตลาด เพราะบริษัทผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางตอนเหนือของยุโรปอย่างน้อย ห้า แห่ง
กำลังอยู่ระหว่างปิดโรงงานเพื่อซ่อมบำรุงรักษาตามฤดูกาล
ที่ยังคงดำเนินการผลิตเหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งแห่งเท่านั้น
อย่างไรก็ตามโคคาโคล่ายืนยันว่า
เพื่อผลิตตามออเดอร์ของลูกค้า
และทั้งหมดนี้คือ Express News ค่ะ